ไปดูพี่โดมปกรณ์ลำกันบ้างนะคุณผู้ชมจะบอกว่าไม่ค่อยได้เจอพี่โดมเลยค่ะ
หายหน้าหายตาไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าโควิดนั่นเอง
ก็เลยไม่อยากออกมาจากบ้านคุณผู้ชมค่ะแต่ว่า
ออร่าความหล่อบอกเลยว่าขั้นเทพเจอล่าสุดเนี่ย
หล่อเหมือนเดิมจ้ะลุคบอกเลยลุคกล้าวใจมากโอ้โหยังไงคะ
ไถผมข้างขนาดนี้สุดยอดไปเลยจ้า
ช่วงนี้นะพี่โดมถึงจะเข้าป่าลุยเขาเฝ้าธรรมชาตินะจ๊ะ
แต่ความหล่อของพี่โดมค่ะยังคงกระพันจริง
ซึ่งเจ้าตัวค่ะยอมรับเลยนะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
เที่ยวป่ากับหวานใจสาวเมธันเนี่ยเยอะมากจริง
ยิ่งไปยิ่งชอบกันทั้งคู่แถมบอกว่ามีเรื่องราวเนี่ย
สนุกสนุกตลอดทางเลยนะคะไม่แน่ใจว่าใครกางเต็นท์
แต่ว่าคนทำกับข้าวต้องพี่โดมแน่นอนนะคะพี่โดมนะคะ
ทำกับข้าวอร่อยค่ะโอ้ยสุดยอดอุปกรณ์ก็ขนกันไปนะคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าเห็นตัวติดกันไปทุกที่ทุกคลิปแบบนี้
โดมค่ะบอกเรื่องเบบีเนี่ยยังต้องคุมกันอยู่นะจ๊ะ
ขอเวลาอีกนิดนึงละกันเพราะว่าสาวเมธันนั้น
เธอเป็นภูมิแพ้หนักมากเลย
อยากให้รอช่วงโควิดนั้นซากว่านี้ค่ะก็พร้อมเปิดอู่ทันทีเลย
นี่คุณผู้ชมแววมาว่าปลายปีนี้นะลุยต่อแน่นอนนะคะ
เพราะว่าสำหรับพี่โดมนั้นเช็คสุขภาพมาแล้ว
ไร้ปัญหาฟิตปังเหมือนเดิมเตะปี๊บเนี่ย
ไกลถึงสามเมตรเลยเออไปดูกันค่ะสัมภาษณ์พี่โดมนิดนึง
ยังคุมอยู่ไม่ใช่ คือผมกะจะหมดโควิดเนี่ยแหละ
เพราะว่าเมธันเนี่ยเขาภูมิแพ้เยอะมากครับ
วัคซีนฉีดแรงๆก็ไม่ได้นะแพ้
ก็เลยคิดว่าถ้าซาแล้วฝากคันสะดวก

ผมแข็งแรงดีอยู่ใช่แล้วน้องก็ยังเด็ก
ผมว่าสามสิบก็ยังได้อยู่ใช่ครับ

ถ้าทุกอย่างโควิดดูท่าทางก็น่าจะจบแล้ว

ก็ต้องลุยแล้วล่ะครับ

ภรรยาสาวแสนสวยเนี่ยเซ็กซี่ขึ้นทุกวันเลย

คุณศรีภรรยาเนี่ยต่างคนต่างยอมรับด้านแฟชั่นกันนะคะ

เพราะว่าส่วนตัวเองเนี่ยลุคใหม่ลุคนี้ก็เต็มที่เช่นกัน
พี่โดมบอกตัดผมรับงานเพลง

แต่งนงแต่งหน้าอะไรอย่างนี้คนติดตามเยอะนะ
คู่นี้เขาเคมีเข้ากันถูกคู่สุดแล้วคุณค่ะ